ราชรถปืนใหญ่หมายเลข สองหนึ่งแปดหกสาม ของริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่สาม
ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร
มีความเรียบง่ายด้วยสีเขียวทหารและสง่างามสมพระเกียรติด้วยการตกแต่งลวดลายเฉพาะสำหรับพระมหากษัตริย์
ขณะที่การตกแต่งโครงสร้างไม้ในส่วนปากฐานและขาเป็นสิงห์เพื่อแสดงถึงฐานานุศักดิ์ที่ใช้กับพระมหากษัตริย์เท่านั้น
ส่วนลวดลายฐานเป็นลายบัวมารองรับตามคติความเชื่อเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์ ซึ่งเปรียบรัชกาลที่เก้าทรงเป็นดั่งพระโพธิสัตว์
ในส่วนของฐานเนี่ยนะครับเราก็ใช้ฐานสิงห์นะครับซึ่งเป็นฐานที่แสดงฐานานุศักดิ์ของพระมหากษัตริย์นะครับ
ก็จะมีการ สลักลวดลายแล้วก็ลงรักปิดทองนะครับแล้วก็มีการประดับในส่วนที่เป็นแคร่ปืนนะครับ
ด้วยลายประจำยามแล้วก็ที่ซี่ล้อนะครับก็จะมีลักษณะการประดับด้วยกระจังนะครับ
บริเวณดุมล้อและก็ซี่ล้อนะครับ เพื่อให้มีความสง่างามสมพระเกียรติ
สำหรับแคร่งอนด้านหน้าแกะเป็นรูปหัวพญานาคหกองค์ ส่วนลวดลายประดับตัวถังราชรถเป็นลายกระจังเรียงไปตามโครงสร้างของรถเป็นแนวนอน
ขณะที่วงล้อราชรถจะมีการเดินเส้นสีทองโดยรอบแล้ว ยังประดับลายกระจังที่ล้อราชรถจากดุมล้อตรงกลางไปตามซี่ล้อทั้ง สิบสอง ซี่
โดยทุกกระบวนการจัดสร้างราชรถปืนใหญ่องค์ใหม่นี้ ทางกรมศิลปากรและกรมสรรพวุธได้ศึกษาข้อมูลอย่างพิถีพิถัน เพื่อให้งดงามสมพระเกียรติตามโบราณราชประเพณี
สำหรับองค์ราชรถปืนใหญ่จะมีสองส่วนด้วยกันนะครับก็มีราชรถปืนส่วนหน้าและส่วนหลังนะครับ
สำหรับปืนใหญ่ภูเขาแบบห้าสิบเอ็ดนี้ก็ได้นำมาใช้ในราชรถส่วนหลังนะครับ
โดยส่วนที่นำมาใช้ก็คือโครงปืนสำหรับราชรถปืนใหญ่ ส่วนหลังที่ผมเรียนสักครู่นะครับ
ก็เดิมก็จะมีอยู่สองล้อใหญ่นะขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตร
หนึ่งเมตรสี่สิบเซนติเมตรนะครับ จากการหารือของคณะทำงานนะครับ
เราก็คิดออกแบบล้อที่สาม ซึ่งจะเป็นล้อช่วยในด้านหน้า
สำหรับในการสร้างสมดุลนะครับให้รักษาระดับของราชปืนใหญ่ส่วนหลัง
ในโอกาสที่ต้องใช้งานในพระราชพิธีนะครับจะได้มีความมั่นคงและก็แข็งแรงนะครับ
พร้อมที่จะอัญเชิญพระบรมโกศเพื่อมา ประทับบนราชรถปืนใหญ่ส่วนหลังได้นะครับ
สำหรับราชรถส่วนหน้าเนี่ยก็เป็นการทำขึ้นใหม่ผลิตขึ้นใหม่ ทั้งหมดเลย

ราช
รถปืนใหญ่นำมาใช้เป็นครั้งแรกในรัชสมัยรัชกาลที่หกในพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพจอมพล
พระเจ้าบรวงศ์เธอกรมหลวงนครชัยศรีสุรเดชเมื่อ
รถปืนใหญ่สำหรับเชิญพระโกศเวียนพระเมรุมาตรโดยอุตราวัตรหรือเวียนซ้ายสามรอบ
โดยทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ทำหน้าที่เป็นพลฉุดชักราชรถปืนใหญ่
ที่มีความพร้อมเพรียงและเข้มแข็งเพื่อถวายพระเกียรติยศอย่างสูงสุด
โปรดติดตามตอนต่อไป